กับคนที่เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ช่างบิวอิน
สองคนเขาเป็นพี่ชายกับน้องชายแท้เลย
ขับรถมาอยู่บริเวณถนน
แล้วอยู่ดีมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ
เอาปืนออกมายิงฝั่งคนนั่ง
แล้วกลายเป็นว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นคือพี่ชายของคนขับเสียชีวิตคาที่อยู่ตรงนั้น คำถามคือไปมีเรื่องอะไรกับใครมาแล้วทำไมมาจ่อยิงกัน ค่ะ
แบบนี้เจ้าตัวน้องชายเนี่ยของคนตายยืนยันว่า
ไม่ได้รู้จักกับคนก่อเหตุ

มายิงพี่ชายผมทำไมจนตาย

รถคันที่เกิดเหตุ หลังจากคนที่อยู่ในรถเนี่ยถูกยิง
เหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ตรงนี้คือถนนลำลูกกา มันจะเป็นช่วงระหว่างคลองเจ็ดกับคลองแปด
อยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเขาเป็นรถกระบะลักษณะเป็นตู้ทึบ
แล้วในรถเนี่ยพบว่าตรงส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้า
เจอศพของนายโกวิทบุญทันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
เข้าที่ขมับด้านซ้ายจนเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
คนขับรถที่มาด้วยกันอย่างที่บอกคือน้องชายแท้นั่นเอง

คือตัวนายมานะน้องชายให้การแบบนี้บอกว่า
ผมกำลังขับรถจะไปที่บริษัทนั่นแหละตรงย่านลำลูกกา
ผมมาถึงคลองแปดผมได้ยินเสียงปืนเนี่ยมันดังขึ้นหลายนัด
ทีนี้จังหวะไฟเขียวผมก็กำลังจะออกตัว
เมื่อกี้จากคลิปเราก็เห็นนะว่าเขากำลังจะออกตัว
ค่ะ แต่ตอนที่ผมกำลังจะออกนี่คุณผู้ชมลองดูภาพอีกมุมหนึ่ง
มอเตอร์ไซคันก่อเหตุจะมาแล้วเดี๋ยวจะมาประกบด้านข้าง

อันนี้คือรถติดเริ่มออกตัวแล้วรถค่อยเคลื่อนนั่น
ปืนดังแล้วนะคะ เสร็จแล้ว
รถออกตัวไปปืนเสียงปืนนัดที่สองดังขึ้น
เข้าไปโดนตัวพี่ชายของเขาอย่างที่บอกแหละคุณมานะบอกเขางงมาก
พอจังหวะรถกำลังเคลื่อนตัวเนี่ยผมก็ขับออกมา
ยังไม่ทำไปถึงไหนเลยพี่ชายผมถูกจ่อยิง

เขาขี่รถไปยูเทิร์นกลับรถมาแล้วยังไม่พอ
มิ้นคุณผู้ชมคะ คนร้ายไปไล่ยิงรถฝั่งตรงข้ามอีกด้วยค่ะ ค่ะ

เนี่ยแปลกมากนะว่าตกลงเป็นอะไรอะ
นั่นสิคุณมานะยืนยันแบบนี้
ตัวเขาเองกับพี่ชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วขับรถปาดหน้าใครหรือเปล่าลองฟังเขาเล่าค่ะ
มันก็ขี่รถออกมาแล้วก็ใช้ปืนจ่อยิงเลยครับ

ไม่มีอะไรเลยไม่มีปาดหน้าไม่มีอะไร

ผมไม่รู้จักผมขับรถของผมมาดี
ผมไม่ได้ปาดหน้าใครเลยด้วยซ้ำ
ทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่ตัวนายมานะเนี่ย
น้องชายของผู้ตายเขาบอกว่าเห็นคนก่อเหตุเนี่ย
คือไปขี่รถแล้วกลับรถแล้วก็ไปยิงคนฝั่งตรงข้ามถูกไหม
ตอนเกิดเหตุที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเกิดช่วงเย็น
จนกระทั่งคุณผู้ชมตำรวจทำงานได้รวดเร็วมากค่ะ
หลังเกิดเหตุเพียงแค่เจ็ดชั่วโมงเท่านั้นตำรวจสภ.ลำลูกกานำกำลังไปจับกุมคนก่อเหตุได้ทันทีเลยนะคะคนก่อเหตุคือคนนี้นี่คนที่นั่งอยู่เนี่ยกับพื้นนะคะ ชื่อในเกียงค่ะ ค่ะ
หรือนายพิพัฒน์ลายน้ำทองอายุยี่สิบสามปีเอง
แล้วก็เจอปืนจุดสามแปดด้วยที่เขาใช้ก่อเหตุ
เจอเสื้อผ้าเจอกระเป๋าสะพายข้างสีดำหนึ่งใบ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซคันที่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่
ซึ่งเขาไปอยู่ที่บ้านของเพื่อนย่านคลองเก้าลำลูกกา

เจ้าตัวไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเพื่อนที่คลองเก้า
เขาให้การวกวนแต่พูดว่าเสพยาบ้ามาด้วย

อะตำรวจคุมตัวในเกียงไปที่โรงพัก

วายเล็กน้อยเพราะน้องชายอยู่ที่นั่นค่ะของคนตาย

เนี่ยก็แสดงว่าคุยไม่รู้เรื่องถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะตรวจสอบประวัติคุณผู้ชมคะน่าตกใจมาก
เกียงคนนี้เคยต้องคดีฆ่าคนตายในพื้นที่ที่สนหนองจอกปี ห้าเก้า
เดี๋ยวตอนนี้อายุยี่สิบสามย้อนกลับไปปีห้าเก้าเป็นเยาวชนนะ
โอ้โห ก่อคดีฆ่าคนตาย
พอมาปีหกหนึ่งมีคดีครอบครองยาเสพติดอีกนะคะ
เราก็เลยต้องมีการส่งคุณแซคนัทวินไปที่สภ.ลำลูกกากันหน่อยค่ะ
ไปเจอญาตินะคะของผู้ตายมาจากจังหวัดสุรินทร์
เพื่อเตรียมมารับศพและนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญวิญญาณ
ซึ่งก็ต้องมาทำพิธีเชิญวิญญาณตรงบริเวณรถคันที่เกิดเหตุ
จุดนี้คุณมิ้นดูสิคราบเลือดยังติดอยู่ที่เบาะเลยเมื่อสักครู่นะคะ
อืมก็เนี่ยค่ะเสียชีวิตแบบไม่รู้ตัวอยู่ในรถอะนะ
ลูกชายของคนตายร้องไห้นะคะรับไม่ได้จริง
บอกพ่อเพิ่งจะทำงานมาได้สามเดือนไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร

อยากให้คนก่อเหตุโดนแบบพ่อบ้างค่ะ
อยากให้เขาโดนบ้างครับ เจ็บใจเจ็บใจแทนพ่อเนาะ เจ็บใจแทน อะนี่แหละค่ะก็ลูกชายก็ร้องไห้เสียใจ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านในเกียงค่ะ
เกียงคนก่อเหตุที่ซอยสหกรสองอยู่ที่คลองเก้าปทุมธานีนั่นแหละค่ะ
นักข่าวเดินเข้าไปถึงญาติถามกลับมากลับคำแรกกับเราก่อนเลยว่า
ใช่ตำรวจไหมขอด่าสักหน่อยนะอุ้ยบอกให้มาเอาตัวไปบำบัดตั้งหลายรอบแล้ว
ทำไมไม่เอาไปล่ะเนี่ยมันเลยเกิดเรื่องไม่ดีแบบนี้
เขาก็อยากจะขอโทษครอบครัวคนตายเหมือนกันค่ะ เราก็กลัวหลานเราอะจะสร้างความ
เดือดร้อนให้คนอื่นเราก็เลยเรียกตำรวจเข้ามาให้ลุงโทรเราก็โทรนี่ก็โทรแต่ตำรวจไม่มา เมื่อวานก็เลยด่าว่าแล้วจะมาทำอะไรตอนนี้ก็เลยพูดอย่างนี้แหละต้องต้องขอโทษขอโทษทางทางแม่ของผู้เสียหายนะคะว่าเราเราเองก็ไม่ได้อยากให้ลูกหลานเราไปทำร้ายเขาเราเข้าใจหัวอกของเขาเขาก็เป็นคนสูญเสียเราเองก็สูญเสียหลานเหมือนกัน
แต่สูญเสียของเราไม่ได้สูญเสียในด้านการเสียชีวิต
แต่ว่าเขาก็ต้องไปติดคุกเหมือนกัน
เราก็เข้าใจของคนที่เขาต้องเสียลูกเสียหลานเนอะเราก็เข้าใจ
ถ้าฟังจากเสียงคุณป้าของ ผู้ก่อเหตุบอกนะ คุณมิ้นคุณผู้ชมเราก็กลัวหลานเราอะจะสร้างความ เดือดร้อนให้กับคนอื ค่ะ
ลักษณะเหมือนป้าพยายามตัดเพาะบอกว่า
คือจริงรู้อยู่แล้วว่าหลานติดยา

แล้วทำไมไม่มาเอาตัวไปจนเกิดเรื่องจนได้
ป้าของในเกียงบอกแบบนี้บอกว่าหลานติดยาเคด้วย
สูบกัญชาอีกดื่มน้ำกระท่อมโอ้โหเพียบไปหมด
ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลอนขึ้นมา
บอกว่าจะมีคนมาทำร้ายเดี๋ยวจะเอาปืนไปยิง
เมื่อวานก่อนก่อเหตุเนี่ยในเกียงหลานเนี่ยเอาปืนไปวางไว้หน้าบ้านนะ
ใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วยืนอาบน้ำ
ตอนแรกญาติเห็นก็ตกใจแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง
เพราะตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าปืนที่เอาวางไว้เป็นปืนจริงหรือปืนปลอม
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะป้าบอก
แล้วครอบครัวก็จะไม่ประกันตัวในเกียงแน่นอนค่ะ
ช่วงบ่ายตำรวจนำตัวในเกียงไปทำแผนระหว่างทำแผนเนี่ย
คือในเกียร์เนี่ยเขาบอกว่าผมคุยกับวิญญาณได้นะคุณตำรวจ
อยู่ตรงหลังรถคนตายบอกให้ผมอะไปยิงตรงเบาะข้าง
คนขับซะเพราะคนนั้นนิสัยไม่ดี อ้าวเกียง
แล้วเกียงเสพยามาเปล่าเกียงเกียงบอกตำรวจผมไม่ได้เสพ อื
เลยถามค่ะผู้สื่อข่าวเราถามว่าแล้วจะขอโทษเขาไหม
เกียงบอกขอโทษแต่อยากให้เขารู้ความเจ็บปวดบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ เหมือนเสียงแบบคนอยู่หลังรถมันบอกผม ใช่ ไม่เล่นครับ ผมกินยาอาหารเสริมครับ โอเคนะครับ อยากจะขอโทษคนตายเลย ก็ขอโทษขอโทษครับผม
อยากให้รู้ถึงความเจ็บปวดครับ

เราทำเขาหรือว่าไง
เขาทำครอบครัวผมก่อนครับ เกียง

อืมคุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยทีมข่าวของเราไปที่โรง
ไปที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะคะ

บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์
ญาติมีการเตรียมงานเอาไว้แล้วนะคะ
รอจัดงานศพก็จะจัดกันแบบเรียบง่าย

ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะจัดงานศพลูกชาย
และแม่ไม่ขออโหสิกรรมให้คนที่ก่อเหตุ